ซึ่งนักวิจัยสหรัฐอเมริกาเขาก็มีการทดลองมีการวิจัยนะคะ
แล้วก็ผลปรากฏว่านักวิจัยสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่า
เชื้อไวรัสซิกาเนี่ยนะคะน่าจะสามารถติดต่อจากคนสู่คนผ่านทางน้ำตาได้ค่ะ
วิจัยจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยวอร์ชิงตันของสหรัฐอเมริกา
ได้เปิดเผยว่าพวกเขา พบเชื้อไวรัสซิกาในดวงตาของหนูทดลอง
ภายหลังจากที่หนูเหล่านี้ได้รับเชื้อทางผิวหนังเป็นเวลาเจ็ดวัน
ซึ่งผลการวิจัยนี้สามารถยืนยันได้ว่าไวรัสซิกาสามารถลามไปสู่ดวงตาได้
โดยทีมนักวิจัยได้อธิบายเพิ่มเติมว่าโดยปกติแล้วดวงตาจะเป็นอวัยวะที่มีภูมิต้านทานน้อยกว่าส่วนอื่นๆของร่างกาย
ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ภูมิต้านทานไปทำลายเอาเนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็น
ส่งผลให้ในบางครั้งนะคะก็ยังคงมีไวรัสซิกาหลงเหลืออยู่ในดวงตาของผู้ป่วย
แม้ว่าเชื้อส่วนใหญ่จะถูกขจัดออกจากร่างกายแล้วก็ตาม
ซึ่งนี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ช่วยอธิบายถึงสาเหตุที่หนึ่งในสามของทารกที่ติดเชื้อไวรัสซิกา
ขณะที่อยู่ในคันมันดาจะมีอาการผิดปกติทางสายตา
โดยบางรายมีภาวะตาบอดแต่กำเนิด ขณะที่อีกหลายรายระบบประสาทตาได้รับความเสียหาย
อย่างไรก็ตามนะคะนักวิจัยยังคงไม่สามารถระบุได้ว่าเชื้อไวรัสซิกาได้ลุกลามไปยังดวงตา
ผ่านผนังหลอดเลือดในจอประสาทตา หรือผ่านทางเส้นประสาทตาที่เชื่อมต่อกับสมองและดวงตากันแน่
แต่ว่านักวิจัยเชื่อว่าเชื้อไวรัสซิกาสามารถติดต่อจากมนุษย์สู่มนุษย์ได้
ผ่านการสัมผัสน้ำตาของผู้ติดเชื้อ
ขณะนี้นะคะทีมนักวิจัยก็กำลังวางแผนที่จะทำการทดลองกับมนุษย์
เพื่อทดสอบว่าเชื้อไวรัสซิกานั้นยังคงหลงเหลืออยู่ในส่วนไหนของดวงตา
ระบุด้วยนะคะว่าการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่สาเหตุหลักในการติดเชื้ออีกต่อไป
เพราะว่าเชื้อไวรัสซิกาสามารถแพร่ระบาดได้จากการ จากสารคัดหลั่งในร่างกาย
เช่นน้ำลายปัสสาวะน้ำตา ซึ่งผลการศึกษาเชื้อไวรัสในดวงตาของหนูทดลองชิ้นนี้นะคะ
ก็จะนำไปใช้ในการพัฒนาเพื่อทดสอบยาต้านไวรัสซิกาต่อไปอีกด้วย
ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะองค์การอนามัยโลกได้ออกมายืนยันว่าการติดเชื้อไวรัสซิกาของมารดาที่ตั้งครรภ์
คือสาเหตุของความผิดปกติในสมองของทารก รวมถึงภาวะศีรษะเล็กแต่กำเนิด
ซึ่งเป็นอาการผิดปกติของระบบประสาทส่วนปลาย
ที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ตัวเองขึ้นในผู้ใหญ่ด้วยค่ะ